กรณีที่รถตู้มีไฟกระพริบ
คือรถตู้ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมีไฟกระพริบจอดอยู่หน้าสพ.

รถตู้เฮียนวิญญาณหลอนครับคุณผู้ชมครับ
มันเกิดเหตุการณ์ที่รถตู้คันหนึ่งประสบอุบัติเหตุ
และมีคนเสียชีวิตภายในรถตู้
จากนั้นตำรวจสพวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
เอารถตู้นี้ต้องมาเก็บไว้เป็นของกลางถูกต้องไหมฮะ

แล้วเขามีการถอดแบตออกแล้ว

แต่เหตุฉะไหนถึงมีไฟเลี้ยวกระพริบทั้งคืนเลย
กระพริบอยู่เนี่ยเป็นรอบหนึ่งรอบประมาณสิบ นาทีครับเออ

ได้ยินเสียงเพลง เบา ออกมาจากรถด้วยนะคะดังมา จากรถด้วย
เมื่อวานเนี่ยเล่าด้วยน้ำเสียงแบบนี้
มาคืนนึงวันนี้มาเล่าด้วยน้ำเสียงใหม่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรารู้แล้วนะฮะว่าทำไมรถตู้คันนี้
ถึงมีไฟกระพริบออกมาได้ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์
ถูกต้องเอางี้ไหมเฉลยเลยนะ
เรื่องนี้อย่างที่บอกไปเริ่มต้นมาจากนี่แหละฮะดาบตำรวจผจญ
จันสิงห์เจ้าหน้าที่วิทยุสพวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ก็มีการโพสต์แล้วก็โพสต์ทั้งคลิป
แล้วก็ข้อความเขียนว่าใครว่างมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยครับ
เครื่องหมายตกใจรถตู้คันนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเมื่อวันก่อน
แล้วก็หาทางพิสูจน์กันนะฮะว่าเหตุฉะไหนไฟมันถึงยังกระพริบได้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็เหมือนมีการถอดแบตออกไปแล้วหรือเปล่า
มีการที่ไปตรวจเช็คสายไฟเพราะว่าสายไฟมันขาดหมดทั้งคันแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับ

เมื่อวานนี้ครับตำรวจติดต่อนายดิตคณิตสุเดชะ
เจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ในอำเภอวิเศษชายชาญ
ซึ่งถือเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบอุปกรณ์ของรถนะ
ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณอะไรต่างนะ
ให้มาดูซะหน่อยให้มาตรวจสอบรถตู้คันนี้อย่างละเอียดซะหน่อย

หลังตรวจสอบโดยละเอียดแล้ว
ดิตคณิตไปพบอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าตัวแบตเตอรี่รถยังคงอยู่ครับ
อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่มองไม่เห็น
และแบตเตอรี่ยังสามารถที่จะทำงานได้อยู่
แล้วจังหวะที่คืนเกิดเหตุ
มีฝนตกพอดีก็ให้การตรงกัน

พอฝนตกทำให้กระแสไฟมันรั่วไหล
จนเกิดสัญญาณไฟและเสียงขึ้นได้นะครับ

คือเห็นที่เห็นเบื้องต้นก็คือไฟเลี้ยวไม่ติด
พอติดปุ๊บก็เลยลองไปดูว่าหม้อแบตมีหรือไม่
แล้วปรากฏว่าไปเจอหม้อแบตอยู่ใต้เบาะ
แล้วก็เลยเราได้ทำการถีบถีบเบาะออก
เพราะว่าจะลองถอดส้มมาแหวก
พอถอดขั้วหม้อแบตปุ๊บแล้วก็มาดูไฟนี้

มันยังไม่โดนโดนโดนฝนฝนตก
พอมาจอดที่นี่ปุ๊บพอสักพักหนึ่ง
พอหลังจากดึงพวกแบตออกทุกอย่างก็ปกติ
ความจริงแล้วนะครับไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ
แต่ว่ารถตู้โดยสารคันนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุเสียหลัก
แทกกับต้นไม้ข้างทางริมถนนโพพระยาท่าเรือ
ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับตัวรถเสียหายอย่างหนัก
หลังคารถเปิดมีผู้โดยสารเสียชีวิตเป็นชายหนึ่งคน
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ตอนที่เราเห็นข่าวนี้คุณและเห็นสภาพของรถตู้คุณ
ตกใจน่ากลัวมากนะครับเพราะว่าหลังคามันเปิดหมดเลย
แล้วก็นึกว่าจะมีคนเสียชีวิตมากกว่านี้
แต่โชคดีที่รถตู้คันนี้ไปส่งผู้โดยสารหลายคนมาเรียบร้อยแล้วคุณ
และมีผู้โดยสารอยู่ในรถเพียงแค่คนสองคน
ผู้เสียชีวิตนะครับอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าว
เพราะว่าในตัวไม่มีเอกสารหลักฐานต่างเลยคุณ
มีแค่เพียงใบเสร็จ
ใบเสร็จไปซื้อโทรศัพท์มือถือที่ห้างแห่งหนึ่ง
ตำรวจก็พยายามไปที่ห้างแห่งนั้นไปดูกล้องวงจรปิด
ที่จะสามารถถ่ายภาพได้ว่าใครเป็นลูกค้าของร้านโทรศัพท์มือถือ
ก็มุมมันไม่ได้คุณ
พบเห็นแต่ด้านหลังนะครับแล้วก็ไม่เห็นหน้าของผู้มาซื้อ
ก็เลยตอนนี้ยังตรวจสอบอยู่นะครับว่าเป็นใครกันแน่

ส่วนหนึ่งว่าใครที่เป็นญาติหรือว่าใครที่ญาติศูนย์หายไป
แล้วก็น่าจะเป็นผู้อาศัยรถตู้โดยสารคันนี้
ขอให้ไปที่สถานีตำรวจภูทรวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
แจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ทราบหน่อยนะครับ